กลายเป็นสงกรานเลือดสงกรานเดือด
เหตุแค่ไปปะแป้งกัน
จำได้ฮะเหตุนี้เราเล่าให้ฟังแล้วนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งวัยรุ่นเมาเหมือนกัน
แล้วก็จะไปปะแป้งเพื่อนวัยรุ่นชายด้วยกัน

แต่ปรากฏว่ากลุ่มไวรุ่นนั้นไม่พอใจ
จนมีผู้เสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ตอนนี้สามารถที่จะรวบตัวหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น
ที่ร่วมก่อเหตุยิงได้แล้ว
แต่ว่ายังให้การปฏิเสธอยู่
ตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกดและชุดสืบสวน

กฤษฎาคำพาหรือว่าจิมมี่อายุสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่า
ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่นำหมายสารเข้าจับกลุ่มได้
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ก่อนหน้านี้ตำรวจเร่งสืบสวนติดตามกลุ่มคนร้าย
ก่อเหตุไล่ยิงกันขณะเล่นน้ำสงกราน
บริเวณถนนขุขันเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
นี่ฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวคุณจะดูนะ
จังหวะนี้ที่เริ่มไล่ยิงกัน
โอ้โหคนแถวนั้นแตกตื่นชุลมุนกันเลยนะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน
และเป็นเหตุให้นายธนพัฒน์สารธรรมอายุ สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต
และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
คือนายวัชรศักดิ์เกษรอายุยี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งชุดสืบสวนตามแกะรอยภาพกล้องวงจรปิด
กระทั่งทราบว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุก็คือนายกฤษดา

พร้อมกับเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุ

นายกฤษดานั้นยังให้การปฏิเสธ
แต่ตำรวจก็มั่นใจในพยานหลักฐานครับ
ก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น

ร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง

ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย

หรือพาไปในเมืองที่ชุมชนที่ได้จัดให้มีขึ้น
เพื่อการบรื่นเริงหรือการอื่นใด
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวผู้ร่วมก่อเหตุ

ถือว่าเป็นสงกรานเลือดในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะฮะ